คงจะต้องใช้ประโยคของหัวข้อคำถามวันนี้

สวยทางหลวงจะแก้ไขได้หรือเงียบหายเหมือนในอดีต

แล้วเดี๋ยวเรามารอดูคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ
ผมเชื่อว่าประชาชนฟังแล้วแหม่มันอึดอัดใจเนอะ
ไม่แก้สักทีแล้วก็ไม่ได้คำตอบที่ควรจะได้สักที
เหมือนเรื่องของสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันอึดอัดใจเหลือเกิน

ไม่รู้ว่าจะยังไงเดือนนิดแล้วกับการเลือกตั้ง

ก็ยังไม่มีนายกคนใหม่ยังไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

นี่คุณพาไปดูภารกิจของคุณพิธาวันนี้

ถึงแม้ทุกอย่างมันยังอึมครึมอึดอัดใจแบบนี้

ล่าสุดอยู่เชียงใหม่นู่นนะฮะเดินสายไปขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วก็ไปพบปากประชาชน
เขาเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องของฝุ่น
เพราะว่าฝุ่นทางภาคเหนือเขาเจอทุกปีนะคุณนะ

เขาบอกว่าซื้อจากลำพูนมาตอนไปหาเสียงช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยเล่นน้ำเปียกตอนนั้น
แล้วก็เลยแวะซื้อเสื้อตัวนี้มา ก็ได้ใส่เลย เออได้ใส่เลยเขาบอกว่าเออสบายดีเหมือนกันเอาไปฟังเสียงสาวๆกรี๊ดตอนเขาโผล่หน้ามาให้ดูหน่อยเอาเป็นยังไงบ้างเอาไปดูหน่อยครับ แล้วอันนี้คือเอามาใส่อีกเออ

ก็จะมีแบบแฟนคลับมีด้อมส้มมาคอยให้กำลังใจ
กางเกงยีนตัวโปรดของเขาเนี่ยนะครับ
จากนั้นคุณพิธาพร้อมด้วยว่าที่สสพระเก้าไกลทั้งเจ็ดเขตนะฮะ
ก็ได้ไปพบตัวแทนภาคประชาชนไปพูดคุยกันกับเรื่องของ
นะครับก็คุยกันที่ห้องประชุมของอาคารเชียงใหม่สิริพาณิชย์ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ก็มีตัวแทนภาคประชาชนนักธุรกิจภาคเอกชนเป็น
ร้อยคนร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันคุณพิทาบอกว่าปัญหาหมอกควันเนี่ย
มันเป็นปัญหาสำคัญในพื้นที่ตอนลงพื้นที่ก็เจอปัญหานี้
กลับกรุงเทพไปป่วยอยู่หลายวันนะผู้สื่อข่าวเราเคยลงพื้นที่ไป
กลับมาก็ตาดงตาแดงกันไปนะฮะตอนนี้การศึกษาข้อมูลของทีมก้าวไกลเอง
พบว่าปัจจุบันเนี่ยงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเนี่ย
มันได้มาแค่แปดสิบห้าล้านบาทมันไม่สอดคล้องกับปัญหา
เอาแค่เฉพาะเชียงใหม่ที่เจอเนี่ยมันก็ไม่สอดคล้องกัน
ทำให้การแก้ปัญหามันไม่ยั่งยืน หลังจากนี้ ขีดเส้นใต้คำนี้นะ
ถ้าได้เป็นรัฐบาลจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเป็นระบบและจริงจังมากขึ้น
นะครับปัญหาหมอกควันมันมีความเสียหายต่อเศรษฐกิจของเชียงใหม่มาก
เป็นหมื่นล้านนะครับถ้าตัวคุณพิทาบอกว่าถ้าผมเนี่ย
ได้เป็นนายกเดี๋ยวจะเอาศูนย์ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของมลพิษทางอากาศของอาเซียนเนี่ย
มาตั้งที่เชียงใหม่เลยแล้วก็จะแก้ปัญหาร่วมกัน
แต่ทั้งหมดคือคำว่าถ้าเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเราเลือกตั้งมาเป็นเดือนแล้ว
ยังไม่มีการเข้าสภาได้ยังไม่รับรองผลการเลือกตั้ง
แล้วก็ยังไม่สามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้นะครับทีนี้ไปฟังทางด้านของนายสมพลอนุรักษ์ภูมิมา
นะฮะเป็นตัวแทนภาคประชาชนบอกโอ้ดีใจนะดีใจที่คุณพิธาพามา
พาสอสอมามารับฟังปัญหาด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นแก่นนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
เพราะที่ผ่านมาไม่เคยทำให้เกิดความคาดหวังอะไรได้เลยกับปัญหาเรื่องของฝุ่นควัน
แต่คิดว่าหลังจากนี้ถ้าเขามาแบบนี้แล้วแล้วถ้าเกิดว่าทางด้านของก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล
เขารับปากแล้วปัญหามันคงจะดีขึ้นเรื่อยอันนี้ชาวบ้านก็ฝากบอกมานะครับ
หลังจากนั้นคุณพิธาก็เดินทางต่อครับไปพบกับกลุ่มชาติภัณฑ์ในอำเภอสันทรายในช่วงบ่าย
แล้วก็ไปที่เดี๋ยวช่วงบ่ายจะไปตลาดสดหางดงด้วย
ไปพบพูดคุยกับประชาชนไปขอบคงขอบคุณกันไป รถแห่ด้วยรถแห่ช่วงเย็นด้วยวัน
ต้องมีสิก็ต้องมีสิไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวสักห้าโมงเย็นนะคุณ
จะขึ้นรถแห่เลยขอบคุณชาวเชียงใหม่จากประตูท่าแพรนะฮะ
อันนี้ภาพสดที่คุยกันอยู่ตอนนี้นะ นี่คุยกับประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ ค่ะ
และตอนเย็นใครจะไปรอรับนะก็ไปกันได้ห้าโมงเย็น
เขาจะเริ่มจากประตูท่าแพ้ผ่านไปหนุนประตูช้างเผือกถนนช้างเผือก
แยกขวงสิงนะฮะแยกสารเด็กแยกแม่ควาวนะครับ
แล้วก็กาดหรือว่าตลาดสำแยกแล้วก็ไปแยกสรรคยอม
ไปถึงเวทีประสัยที่บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลตะบนสันทราย
อันนี้เปลี่ยนเส้นทางใหม่จากก่อนหน้าใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้แบบวางไว้อีก
เส้นทางหนึ่งเพราะว่า อ่า เข้าไปย่านรถติดไง
กลัวจะรถติดก็เลยเปลี่ยนอัปเดตเส้นทางให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน

คุณบอกให้จบเลย ดิฉันเห็นเนี่ยเขาคุยกันแล้วมันเป็นทวิตเตอร์ขึ้นกันเลยนะคะ
เขาบอกว่าคนแห่ส่องเลขทะเบียนรถตู้รับส่งคุณพิธา

อ๋อเหรออ๋อเหรอ คุณบอกก็บอกไม่หมดบอกแล้วก็แบบอึดอัดใจแบบเนี้ย
ก็ไป ไปดูเอาแล้ว กันเนาะ เออ อ่าอะ ค่ะ อาเออนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นขออีกนิดละกันเขา บอกว่ามีเลขทะเบียนรถที่เนี่ยนะคะตอน ไปขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง อืม เอ
ชุดแล้วมันก็มีเลขออกมาว่า
แบบนี้ ใกล้ใกล้กับที่คุณบอกเลย เออ ถูกใจ ถูกใจถูกใจ